มาเริ่มเรื่องแรกคุณผู้ชมค่ะเป็นข่าวที่น่าตกอกตกใจ
สำหรับเมื่อวานนี้มีการแชร์กันเยอะมากเลยนะคะ
กับการที่สารอุทธรมีนบุรีค่ะมีการอ่านคำพิพากษานะคะ
พิพากษาจำคุกเอมมี่อาเมรียจาคอปตลอดชีวิตค่ะ
เมื่อวานนี้หลายคนตกใจค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีการสั่งแก้จำทุกสั่งแก้โทษจำคุกอดีตนางเอกชื่อดัง
เอมี่อามาเรียจาคอปค่ะโดยเห็นว่ามีความผิด
ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพุทธศักราชพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะ
ลงโทษให้จำคุกตลอดชีวิตและมีการปรับเงิน
เป็นจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะแต่คำให้การในชั้นสอบสวน
และทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้าง
นับว่ามีเหตุบรรเทาโทษจึงลดโทษให้หนึ่งในสามค่ะ
คงการจำคุกจำเลยเอาไว้สามสิบสามปีสี่เดือน
ปรับเงินเป็น หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท
จุดเริ่มต้นของคดีนี้ค่ะย้อนกลับไป สิบเก้า กันยายนปี สองพัน
เอมี่และแฟนนุ่มในตอนนั้นถูกจับในฐานร่วมกันมียาไอซ์
หนักเจ็ดสิบกรัมและยาอีสิบหกเมตรไว้ในครอบครองค่ะ
เพื่อเสพและจัดจำหน่ายพร้อมด้วยเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิทัล
และอุปกรณ์ในการเสพสารชั้นต้นค่ะสั่งจำคุกเอมมี่สามเดือน
ปรับ ห้าพัน บาทแต่ให้รอการลงโทษเอาไว้สองปี
และให้รายงานตัวต่อเจ้าพนักงานคุมประพฤติทุกสามเดือนภายในหนึ่งปีค่ะ
พร้อมด้วยตรวจสารเสพติดทุกครั้งรวมไปถึงให้ร่วมทำกิจกรรม
สาธารณประโยชน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนกระทั่งล่าสุดนะคะศาลอุทธรณ์มีคำสั่งเพิ่มโทษ
ตามที่เรารายงานไปนั่นเองนะคะก็โอ้โหก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ
สั่งจำคุกจำเลยไว้สามสิบสามปีสี่เดือนค่ะ ก็ต้องรอติดตามข่าวนี้กันต่อไปนะ
แต่อย่างที่รู้กันคุณผู้ชมค่ะยาเสพติดไม่เคยให้ประโยชน์กับชีวิตใครสักคนเดียวค่ะ
ใช่ค่ะดูไว้ให้เป็นอุทาหรณ์เป็นตัวอย่างนะคะ